เรื่องต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องตลกแต่เป็นเรื่องที่ฮือฮา
ชาวบ้านก็คือฮากันไปหมดช่วงที่น้ำแห้งเนี่ยนะคะมันก็มักจะมีปลาชุม
ชาวบ้านเขาก็เลยออกไปหวานแหจับปลาหวานไปหวานมาได้มาท่อนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ไปที่บริเวณริมคลองวังโป่งซับเปิบนะคะหมู่สี่ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
ชาวบ้านจำนวนมากเนี่ยเดินทางมาที่ริมคลองแห่งนี้อย่างที่บอกแหละมากันเนี่ยโอ้โหเพียบเลย
คุณดูนะไม่ได้มามือเปล่านะมาทั้งเครื่องเส้นไหว้แล้วก็แต่งขันห้ามาด้วย
มาร่วมทำพิธีขอขมาต้นตะเคียนขนาดใหญ่ต้นนี้ที่มีอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปี
ที่บอกว่าไปหวานแหจับปลาแล้วได้มาเป็นท่อน เออไม่รู้ว่าแหอะไรใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันนะ
หวานมาเนี่ยจริงคืออาจจะหวานไปแล้วเอ๊ะติดติดอะไรแล้วไปเจอมาไง
ตะเคียนต้นนี้นะคะมีขนาดความยาวสิบสองเมตรเลยนะคือยาวมากใหญ่มากเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เล่าว่าที่พบต้นตะเคียนนี้คือพบตอนที่ไปหวานแหจับปลานั่นแหละอย่างที่บอกไป
ลุงสนัยศรีสนมากชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าคือช่วงที่น้ำในลำคลองมันลดมันแห้งขอดเนี่ยนะ
ก็ชวนเพื่อนกับชาวบ้านอีกสามคนเนี่ยนะไปหาปลาจับปลากันในคลองวังโป่งซับเปิบ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวบ้านก็จะเอาปลามาทำอาหารกินกันนี่แหละ
ไปถึงคลองปุ๊บเอาหวานแหปั๊บเลยหวานไปสักพักหนึ่งดึงดึงแหขึ้นมา
เอ๊ะทำไมแหมันติดมันดึงไม่ได้ไปดูซิว่าแหมันติดอะไร
ก็เลยลงน้ำไปค่ะ ลงน้ำไปลงน้ำไปไปงมดูว่าแหเราเนี่ยไปติดกับอะไร
ทำไมมันถึงดึงขึ้นมาไม่ได้ปรากฏว่าโอ้โหตกอกตกใจ
แหไปติดอยู่กับขอนไม้ขนาดใหญ่อะ ด้วยความสงสัยว่าเฮ้ยขอนไม้นี่มันเป็นขอนไม้อะไรนะ
ลุงแกก็เลยลองงมงมไปเรื่อยนะยิ่งงมไปก็ยิ่งพบว่าขอนไม้เนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่และยาวมาก
นี่ไง ก็เลยชวนเพื่อนบ้านกลับไปก่อนกลับไปเอารถไถดีกว่า
เพื่อที่จะเอารถไถมาลากมาไถตะเคียนขึ้นมาจากน้ำ
โดยก่อนที่จะนำขึ้นมานะลุงแกบอกว่าได้มีการทำพิธีขอขมาแล้วด้วยนะคะ
พอนำขึ้นมาได้ถึงรู้ว่าโอ้โห นี่มันเป็นท่อนตะเคียนอะเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ยักษ์เลย
ที่มีแบบอายุเก่าแก่มากเป็นสองร้อยปี
ชาวบ้านรู้ข่าวปั๊บนี่แหละค่ะอย่างที่บอกแหละไม่ได้มามือเปล่า
มาตรงนี้มากราบไหว้กันนี่แหละคุณผู้ชมตามความเชื่อ
แต่อย่างที่บอกนะเราก็มาเล่าสู่กันฟังเฉยมาให้ดูกันว่า
ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อตรงนั้นเนี่ยเขามีวิธีการยังไงเวลาเขาพบเจอกับต้นตะเคียน
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าชาวบ้านพวกชาวประมงเอยหรือชาวบ้านในพื้นที่ตามหนองน้ำ
เขาจะพบตะเคียนบ่อยเพราะว่าเขามีวิถีชีวิตอยู่กับน้ำถูกไหม
เขาจะไปจับปงจับปลาเขาจะเห็นความผิดปกติอยู่แล้ว
ว่าเฮ้ยมันมีท่อนตะเคียนแต่มันมีอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็มีความเชื่ออีกว่า
ถ้าจะนำตะเคียนขึ้นมาก็ต้องทำพิธีไงต้องขอเข้ามาเอาขึ้นมาแล้วก็มากราบไหว้มาขอ
แบบว่าให้คุ้มครองอะเพราะเขาเชื่อว่ามีนางไม้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ค่ะ เป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขานะจ๊ะ